ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับ

สำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำร้ายแฟนสาวของเขานะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านที่จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
เนี่ยฮะผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ในร้านหมูกระทะนะฮะ ค่ะ

แทงไม่ยั้งเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วสี่สิบกว่าแผล

ก็มีหลายคนพยายามเข้าห้ามแต่ว่าช่วงจังหวะเวลานั้นผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับบ้าคลั่งเหลือเกินนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นแล้วครับฝ่ายหญิงก็พยายามดิ้นสู้ใช้มือปัดนะพยายามจะปกป้องตัวเอง พยายามจะหนีออกมานะครับแต่สู้แรงไม่ไหวเพื่อนร่วมงานพยายามเข้าไปห้าม แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้บ้าคลั่งแล้วก็ขู่ทุกคนไปหมดนะฮะมีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะครับ คือหลังจากตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย คนก่อเหตุยังลากฝ่ายหญิงไปอีกห้องหนึ่งนะฮะอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเตรียมอาหารนะฮะ ก็ แทงอีกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ คือสุดท้ายแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยเธอบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
แล้วเขาเห็นว่าเข้าไปประชิดตัวเพื่อจะช่วยเหลือฝ่ายผู้หญิงออกมาไม่ได้ ก็เลยต้องเอาข้าวของที่มีอยู่ในร้านเนี่ย ปาใส่คนก่อเหตุ มีอะไรก็ปาปาปาปาใส่ จนสุดท้ายแล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะล้มลงกับพื้นนะครับแล้วจังหวะที่เขาก็แจ้งแล้วเขาแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจกันอะช่วงนั้นตำรวจกับกู้ภัยก็มาถึงพอดีก็พยายาม
ช่วยเหลือหญิงสาวที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะเพราะว่าเสียเลือดมากนะครับมีบางจังหวะก็หยุดหายใจไปด้วยนะครับเขาพยายามช่วยกันนะครับ ระหว่างเนี้ย ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยอาศัยช่วงชุลมุน วิ่งหนีไป นะฮะวิ่งหนีไปจากร้านที่เกิดเหตุนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะมีภาพในจังหวะที่คนก่อเหตุเนี่ยอาศัยช่วงความโกลาหล ได้เดินหลบหนีออกไปจากร้านเลยนะฮะ

นี่ฮะคือหนีออกไปจากร้านแต่สุดท้ายตำรวจสพช้างเผือกก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวจนได้
ตอนที่เดินหนีไปตามถนนช้างเผือกนะฮะไม่ไกลจากร้านที่เกิดเหตุมากนักนะครับ คือในมือเนี่ยยังถือมีดอยู่เลยนะ

เดินออกไปเท้าเปล่านะฮะสวมกางเกงยีนขายาวตัวเดียวเสื้อก็ไม่ใส่นะครับ พอตำรวจมาเนี่ยเห็นว่าข้างหลังคือตำรวจมาถึงตัวแล้วทิ้งมีด ทิ้งมีดไม่เท่าไหร่ครับถอดกางเกงนะ เออ ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
ค่ะคงจะพยายามแสดงให้เห็นว่าไม่มีอาวุธแล้วนะทิ้งมีดด้วยถอดกางเกงด้วย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยฮะ โอ้โห คือ ถ้าเป็นไป ไปลักษณะแบบนี้จริงนะว่าพยายามให้เห็นว่าผมยอมครับผมไม่มีอาวุธอะไรซ่อนเลยยอมให้จับแต่โดยดี
แต่ย้อนไปถึงโอ้โหช่วงเกิดเหตุเนี่ย คุณทำร้ายเขาคุณแทงเขาไม่ยั้งเลย

คือภาพช่วงนั้นไม่ต้องให้ดูแล้วนะฮะช่วงในร้านที่ว่าฝ่ายหญิงสาวถูกจ้วงแทง
ผมว่ามันมันทารุณเหิดร้ายเกินไปนะฮะสำหรับตรงนั้นนะฮะเพราะว่า
เอาเป็นว่าฝ่ายผู้หญิงเขาก็เสียชีวิตแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ที่สุดแล้วก็ถูกจับได้
แต่ตอนแรกไม่ยอมให้ข้อมูลนะ ไม่ยอมให้ข้อมูลนะครับ
คือระหว่างนี้ที่ตำรวจไล่ตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางทีมกู้ภัยทางทีมแพทย์เขาก็พาผู้หญิงที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตไปตลอดเวลา
แต่ว่าสุดท้ายโชคร้ายนะครับเธอเสียชีวิตนะครับ
หญิงสาวคนนี้ชื่อนางสาวถวยอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
จากร่องรอยบาดแผลที่ถูกมีดแทงเข้าไปทั่วร่างกายเนี่ยนะฮะ
ลำตัวแล้วก็ลำคอเนี่ยนะ รวมแล้วสี่สิบกว่าแผล
นะครับ หน้าอกลำคอเนี่ยฮะเป็นจุดที่เข้าไปหนักที่สุด
ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชื่อนายจะทีนามสกุลนามีลู
อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นแรงงานชาวต่างด้าวทั้งคู่
มีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดเล่มเล็กด้ามสีเหลืองนะ
คือหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มาเนี่ยอย่างมีดเล่มเล็กด้ามสีเหลืองตรงเนี้ย
เป็นมีดเล่มแรกที่ใช้แทงเขาเนี่ยคือแทงจนมีดหักงอ
อีกเล่มนึงก็คงคว้าเอาแถวห้องเขาเป็นห้องทำครัวของร้านหมูกระทะ
ก็มีมีดทำครัวสีดำเปื้อนเลือดแล้วก็มีกันไกลอีกนะฮะ
กันไกลอีกหนึ่งอันพนักงานของร้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบางคนเนี่ยเห็นไหมฮะ
ถึงขั้นร้องไห้ออกมาฮะค่ะคือพยายามช่วยกันแล้วแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง

ต้อง แล้วคนก่อเหตุก็มีอาวุธมีดนะฮะ
มีดทั้งกันไกลอยู่ในมือแบบขู่ตลอดไม่ให้ใครเข้ามา
สุดท้ายต้องพยายามเอาข้าวของในร้านเนี่ยปลาใส่มัน
ปลาใส่จนแบบมันเจ็บมันน่วมแล้วมันก็ล้มลงอะ
ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาถึงพอดีนะครับพนักงานในร้านหมูกระทะ
ร้านนี้บอกว่า ผู้เสียชีวิตคือนางสาวถวย กับคนก่อเหตุคือนายจธีเนี่ย
เขาเป็นแฟนกันค่ะนะก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันนะ
แล้วอยู่ดีนายจาธีก็กระชากคอเสื้อฝ่ายหญิง
ดึงเข้ามาที่จุดที่เป็นจุดห้องทำครัว แล้วก็ใช้มีดจ้วงแทงอย่างที่เห็นนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงพนักงานในร้านที่เขาเล่านะครับ
ต้นอยู่ข้างหลังค่ะหนูเขาก็อยู่ข้างหลังแล้วเขาพูดอะไรกันหนูเขาก็ไม่ได้ยินเพราะว่าหนูเขาก็ทำงานเสียงมันดังหนูก็ไม่ได้สนใจแล้วหนูก็เขาก็ไปจับคอเสื้อผู้หญิงค่ะไปจับคอเสื้อผู้หญิงหนูก็ว่าเขาจะทำอะไรกันหนูก็รีบเข้ามา
ใน หนูวิ่งไปดูอีกทางเขาก็เลย ไปเอาดันไกลค่ะดันไกลแล้ว
เขาก็เอารังไกพิงเขาก็ไปเอามีดที่
หลังจากนั้นหนูก็ไม่กล้าดู ตอนนั้นเรากลัวไหม
ร้องไห้เหมือน
เขาเป็นแฟนกันหรือว่ายังไงเป็นแฟนกันค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
พนักงานในร้านกำลังทำความสะอาดกันอยู่เลย
ก็เลยไปคุยกับในหนึ่งนามสมมุติค่ะเป็นเจ้าของร้าน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสองทุ่มกว่า
เขาอยู่หน้าร้านได้ยินเสียงพนักงานในร้าน
ร้องกรี๊ดเสียงดังมากจากหลังร้านนะคะ
ก็เลยรีบเข้าไปดูเห็นนายจธีเอามีดแทงนางสาวถวยแล้วอะค่ะ
แล้วก็จับตัวเอาไว้ ตัวเจ้าของร้านพยายามจะเกลี้ยกล่อม
ให้วางมีดแล้วให้ปล่อยตัวนางสาวถวย
ทีแรกนายจธีวางมีดนะคะครับแต่ไปไปมามาหนึ่ง
ดึงตัวนางสาวถวยไปที่หลังร้าน หยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง
เจ้าของร้านบอกว่าเจ้าของร้านก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอีก
นายจธีพูดว่าไม่ต้องมายุ่ง อืม
ตอนนั้นนายจธีอยู่ในอาการสติแตกถือมีดข่มขู่ทุกคน
ตัวเจ้าของร้านบอกว่าพยายามจะเข้าไปช่วย
พยายามจะเกลี้ยกล่อม โดนมีดบาดด้วยนะคะ ครับ
มีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์จะเข้ามาช่วย
วิธีการก็คือไม่กล้าเข้าใกล้ก็เอาของปลาค่ะ
เอานู่นเอานี่ปลาใส่นายจธี
จนนายจธีปล่อยตัวนางสาวถวย
แล้วเดินถือมีดออกมาจากร้าน
ตำรวจมาแล้วก็จับตัวไว้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ช่วงที่นายจธีก่อเหตุเจ้าของร้านบอกว่าได้ยินเสียงนายจธีพูดตลอดว่า
ถ้าเป็นคนดีไม่ได้ก็จะเป็นคนเลว

ที่ผ่านมานายจธีทำหน้าที่ล้างกระทะค่ะ
เป็นคนดีขยันทำงานไม่กินเหล้าเมายาทำงานที่นี่สามปีแล้วนะคะ ครับ
ส่วนนางเสาถวยเพิ่งมาทำงานได้ห้าเดือน
เรื่องส่วนตัวของทั้งคู่เจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้จริงๆ ก็น้องที่ก่อเหตุก็ก็จับตัวน้องน้องน้องที่ถูกทำร้ายไว้อะครับ ผมก็ได้พยายามที่จะจะพูดให้น้องเขาใจเย็นลงแต่ว่า แต่ว่าเหมือนเขาหลุดไปแล้วเขาไม่ฟังอะไรแล้ว
ครับผมพยายามห้ามแล้วก็โดนบาดเข้าที่นิ้วนิดนึงนะครับ
เขาหลุดไปแล้วครับเขาก็ตอบกลับมาว่า
ไม่ต้องมายุ่งกับผมนี่ครับเป็นพนักงานของเราครับ
ทำงานกับเรามาสองสามปีแล้ว
ไม่มีท่าทีที่จะเป็นคนแบบนี้เลยไม่มีเลย
แต่ว่าน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงนี้เข้ามาทีหลัง
ก็อาจจะแอบชอบกันทีหลังนะครับ
ผมก็ไม่ทราบความสัมพันธ์เนอะน้องน้องผู้ชายคนนี้
ไม่มีเลยครับเป็นคนทำงานดีขยันรับผิดชอบทั้งหมดเลย
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้
เขาพูดว่า ถ้าทำดีไม่ได้ก็ขอเป็นคนเลวไปเลยอย่างนี้

ไม่ตอนที่ตอนที่ก่อเหตุนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายค่ะตำรวจสพช้าง
อกคุมตัวนายจธีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
สภาพก็มีผ้าพันแผลที่ศีรษะค่ะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้ใส่เสื้อเกราะเอาไว้แบบนี้ค่ะ

คือลักษณะเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ

นายจธีจะเข้าไปพูดคุยเคลียร์ปัญหากับนางสาวถวยที่หลังร้าน
ใกล้กับที่ล้างจานแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยคว้าคอเสื้อลากเข้ามาหยิบมีดที่เสียบไว้ตรงซิงค์ล้างจาน
หน่ำแทง แล้วก็หันไปคว้ากันไกลที่อยู่ใกล้ๆเอามาแทงอีก
แทงเขาที่ลำคอนะคะแล้วก็ลากนางสาวถวยไปที่ห้องเตรียมของ
หยิบมีดทำครัวมาปาดคอ ซึ่งคุณผู้ชมคะขณะนั้นน่ะ
นางสาวถวยพยายามจะพูดคำว่าขอโทษขอโทษขอโทษ
พูดคำนี้อยู่ตลอดแต่นายจธีก็ไม่ยอมหยุดค่ะ
มีพลเมืองดีพยายามจะเข้ามาห้าม มาปลาของใส่นายจธีนะคะ
นายจธีล้มลง จังหวะนั้นเจ้าหน้าที่มาถึงพอดี
นายจธีลุกขึ้นมาจะทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะคะ
ต้องพากันหนีอะ นี่ค่ะ
นายจธีสารภาพว่าที่ลงมือก่อเหตุเพราะรักนางสาวถวยมาก
อ้างแบบนี้ รู้ว่านางสาวถวยจะเลิกคบกับตัวเองเลยพยายามง้อ ครับ
แต่นางสาวถวยไม่ยอมคืนดีด้วย ก็เลยไม่อยากให้ใครได้ครอบครองนางสาวถวย
ถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
นายจธีสารภาพแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าพ้นโทษออกมาได้จะบวชให้นางสาวถวย
จำเป็นต้องทำไง ผมไม่ได้เตรียมผมทำงาน
คุยอะไรกันนะครับคุยเรื่องของสองคนไงว่าเปลี่ยนต้องโกหกผมด้วย

ก็ตอบผมมาว่า ไม่อะไรจะคุยกับอยู่ก็
หัวจักคอเสื้อของมันเลย
นี้ เอาตามมานี่ ครับ เลยดึงอะ ดึงมาดึงมาดึงมา นี่ แล้วผมว่าผมเนี่ยไม่อยากทำแล้ว อืม
ต้องให้ซ้ำเติมอะไรก่อน

ผมจับคอเสื้อไว้ไง ก็แทง
หลายครั้งไหมหรือครั้งเดียว จับ จับ ทำไมถึงแทงเขาหลายครั้งอะ หลายอยู่พี่ เขาเสื้อของว่า ผมอยากขึ้น

ใจผมก็อยากจะทำหรอก เขาตายไปแล้วแล้วเราล่ะครับผม ถ้าเมื่อคืนผม

แล้วเราเป็นยังไงครับพอคนอื่นไม่ได้

บอกว่าถ้ามีปืนผมก็คงจะตายตามไปแล้วแม่
แต่คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้นะคะ
ตัวเองนี่แทงเขาจนตายใช่ไหม
แต่ตัวเองบอกว่าแหมจะต้องมีปืนตัวเองถึงจะยิงตัวตาย

ด้านพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ
นางนานสารนายคำเป็นชาวไทยใหญ่นะคะ

ไม่กล้าดูการทำแผนด้วยซ้ำอะค่ะ ครับ

บอกกับทีมข่าวของเราว่าไม่ได้รู้จักนายจธีมาก่อนเลย
น้องสาวไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุนายจธีไปหาเธอที่บ้านนะคะ
ถามหาน้องสาวเธอบอกว่าอยากเจอเป็นครั้งสุดท้าย
เธอเองก็งงว่าทำไมอยู่ดีนายจธีมาพูดแบบนี้
จนสุดท้ายมีคนมาบอกว่าน้องสาวถูกทำร้าย
ตอนนั้นไม่คิดว่าน้องสาวจะถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
แล้วที่นายจธีอ้างว่ารักน้องสาวเธอมาก
ก็อยากจะถามกลับไปว่าถ้ารักทำไมต้องฆ่ากันด้วย
การกระทำของนายจธีมันโหดเยี่ยมมากนะคะ
อยากจะให้ถูกลงโทษให้ถึงที่สุด
และไม่ต้องมาบวชให้กับน้องสาวเธอด้วยค่ะ
หลังจากนี้จะนำร่างของน้องสาวไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดลำพูน
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ ไม่เคยเห็นเลย ค่ะ แล้วพอเขาบอกอยากจะนอนเราพูดว่ายังไงครับ เราบอกเขาว่าไงครับ อืมเขาก็ไม่พูดไม่
พูดอะไรตอนนี้สับสนไปหมด แล้วเขาบอกว่าอยากเจอน้องพูดพูดคำว่าอยากเจอน้องอย่าง อยากเจอน้องเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ที่เขาพูด ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็ว่าเขาอยากเจอเพื่ออะไรแบบนี้ค่ะ

น่าจะไม่ทำแบบนั้นนะถ้าตัว

แค่รักถ้ารักไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้
บอกว่าถ้าพ้นโทษออกมาจะมาบวชให้กับผู้ตาย

นายธนกรวงนางผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่
เล่าให้ฟังว่าพอรู้ข่าวก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุ

พนักงานในร้านพยายามจะช่วยนางสาวถวย

จังหวะนั้นนายจธีหยุดชะงัก

ก็นำตัวนางสาวถวยออกมาด้านนอก
แต่จู่นายจธีลุกขึ้นมาอีกรอบ

พยายามจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
พยายามจะทำร้ายทุกคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

นายนาธีเดินถือมีดออกไปหน้าร้านแล้วไปตามถนน

รับว่าตอนเข้าไปในพื้นที่ทำข่าว

ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่คนร้ายพยายามจะทำร้าย

นี่คือนักข่าวของเรา จังหวะนั้นเขาล้มอยู่แล้ว
เขาก็ได้เหมือนกับลุกขึ้นมา พอลุกเข้ามา พอเขาลุกขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับอ่าเขาหยิบมีดแล้วมองไปทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วเหมือนคล้ายกับว่าจะพุ่งตามที่
ผมเห็นนะครับคล้ายกับมาจะพุ่งมาทำร้ายเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยแตกตื่นวิ่งกันออกมา

จากนั้นชายคนนั้นก็เหมือนจะเดินออกมาทางหน้าร้าน
เขามีทางจะพุ่งเข้ามาหาเราด้วยไหมครับ

เราควรที่จะถอยทุกคนก็ถอย
สถานการณ์แบบนี้เจอไม่บ่อย

ที่ปะทะกันที่สารพีที่ตำรวจปิดล้อม

แต่นี่ก็คือเราในตอนนั้นคือ

เขาคงคิดว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่
มาช่วยเหลือ อืม หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะตำรวจแจ้งข้อหานายจทีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นำตัว